ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสี่ขวบกันบ้าง
หลายคนในสังคมแล้วก็หลายคนที่ดูโซเชียลดูคลิปนี้แล้ว
โอ้โหมีคำถามมากมายนะครับว่า

อยู่ผู้ชายเสื้อขาวเดี๋ยวดูนะจังหวะนี้
อยู่เตะเข้าใส่หน้าเด็กเลย

ล้มอยู่บนทางเท้าเลย
ผู้เป็นแม่หันหลังกลับมา
เห็นลูกล้มตกใจงงอยู่เหมือนกัน
ว่าผู้ชายคนนี้มาทำลูกของตัวเองทำไมนะครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินไปโดยที่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้

นางสาวลีธรรมาผู้เป็นแม่

เดินพาลูกกลับมาจากกินข้าวที่บ้าน
ก็มาตามถนนซอยรามคำแหงแปดสิบ
แล้วตอนนั้นอยู่หน้าปากซอยรามคำแหงแล้วนะฮะ

สังเกตเห็นแต่ว่าผู้ชายคนนี้
ใส่ถุงมืออยู่ข้างหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้า

แล้วอยู่ขณะที่ชายคนดังกล่าวเดินสวนมานั้น
เตะป้าบเข้าไปที่บริเวณหน้าของลูกชาย

ลูกร้องไห้เลยนะครับเธอจึงหันมาดู
และคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตะโกนบอกว่า
ลูกชายถูกไอ้ผู้ชายคนนั้นเตะ
ด้วยความกลัวนะเธอก็ตะโกนต่อว่าผู้ชายคนนั้นไป
พร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่ชายคนนี้เขาไม่หันกลับมาเหลวแลอะไร

เดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ใช่ฮะฟังเสียงของผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ไม่ได้คิดได้ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ก็เตะเลยค่ะเตะหงายท้องเลย
เราก็ต้องรีบไปประคองขึ้นมา
ก็มีคนบอกแหละว่าลูกว่าเขาเตะลูก
นึกได้ไปหาคนรอปภดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วยังไง
ก็รอพอวิ่งไปก็หายแล้วค่ะก็ตอนแรกชี้อยู่ว่าเห็นหลัง
ไวเนอะแล้วรอปภวิ่งไปแป๊บเดียวก็ไม่ได้ไม่เจอแล้วค่ะ
ก็ก็ได้กล้องหน้ารถเขานะคะ แล้วเราดูแล้วเป็นยังไง
เจ็บปวดมากเลยเถื่อนใจ ว่าโอ้โหว่าลูกเราตัวเล็กขนาดนี้
ทำไมทำได้อะไรอย่างนี้ค่ะเป็นอุทาหรณ์เลยค่ะอุทาหรณ์
ให้ผู้ปกครองถ้าเดินก็ต้องให้ลูกเดินหน้าแล้ว
ต้องจับดูก็ต้องสังเกตนะเนอะสังเกตว่า ไอ้ คนที่เดินผ่านเรา
เป็นยังไงเนอะแล้วถ้าเกิดเขาฟันคอขาดอะไรอย่างเงี้ย
ทำยังไงดีอะเนอะเราก็ตายแน่เลยคนเป็นแม่เนอะ
รับไม่ได้เลย อ่าพอผู้เป็นแม่พูดว่า ครั้งหน้าก็ต้องให้ลูกเนี่ย
เดินหน้าแล้วหรือว่าผู้เป็นแม่ทุกคนเนี่ยต้องให้ลูกอะ
เดินข้างหน้าจะได้ดูแลลูกถูกอันนี้เรื่องนี้ถูกต้อง
จะได้ระวังได้นะ ใช่ฮะขณะที่หนูน้อยวัยสี่ขวบ
ผู้สื่อข่าวของเราไอ้หนูเอ้ยเป็นไงบ้าง หนูบอกว่าไงรู้ไหม
ไงคะตอนผมเดินอยู่อะพี่เจอผีบ้ามันเตะเข้าหน้า
ฟังเสียงของหนูน้อยวัยสี่ขวบนี้หน่อย เดินอยู่กับแม่
เจอเจอเจอ

ผีบ้า เขาทำอะไรหนูครับ
อะไรอย่างอย่างนี้คืออะไรเตะต่อย

เตะกี่ที เตะกี่ทีครับ
เตะที เตะกี่ครั้งเตะกี่ครั้ง

เจ็บแล้วตอนนั้นหนูเจ็บแล้วหนูทำไงอะหนูตกใจไหม
ถ้ากลัวไหมต่อไปหนูเดินข้างถนนเนี่ยเดินกับแม่หนูจะ
อย่างนี้หนูกลัวไหมลูก กลัวแม่ปล่อยมือ
หนูแม่ไม่จับมือหนู ต่อไปหนูก็ต้องจับมือแม่นะ ใช่ไหม

ผากโอ้ยเดี๋ยวลุงเป่าให้

หายป่ะ

เขาก็พูดตามความจริงอะค่ะแล้วก็พยายามไล่เลียงเหตุการณ์
เพื่อพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรา
แม่ลีแม่ลีวันหลังเดินจับมือลูก
ด้วยนะ แล้วก็ให้ลูกอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
ลูกฟ้องแล้วแม่ไม่จับมือหนูแม่ปล่อยมือหนูเนี่ยนะฮะ
หลังเกิดเหตุคุณแม่ลีก็พาลูกชายไปหาหมอ
เพื่อไปดูอาการตอนนี้ยังไม่พบว่ามีอาการเลือดข้างในสมองนะ
จึงได้พากลับบ้านหากพบว่ามีอาการปวดหัวขึ้นไส้
ภายใน สองถึงสาม วันนี้คุณหมอบอกว่า
รีบนำตัวหนูน้อยมาส่งรักษาอาการทันทีเลยนะครับ
จากนั้นทีมข่าวของเราได้สอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่

คาดว่าไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่นะครับ
และจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหาร
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณร้อยเมตรนะคุณเนี่ย

กระทั่งตำรวจจราจรที่อยู่หน้าร้านอาหารได้รับแจ้ง

และเป็นจังหวะเดียวกับที่คนร้ายเดินสวนมาพอดี
โดยที่ไม่ได้แสดงท่าทางมีพิรุษ
ก่อนที่จะหันกลับไปมองตำรวจด้วยซ้ำ
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปขึ้นรถเมย์ที่จอดติดไฟสัญญาณจราจร
หน้าร้านขายรถจักรยานยนต์
โดยที่ไม่รู้ว่าไปลงที่ไหน
นี่หลังเหตุการณ์นะนี่หลังเหตุการณ์
ส่วนก่อนเหตุการณ์มันก็มีภาพจับภาพได้นะฮะ

บอกว่าผู้ชายคนนี้มันขึ้นรถสองแถวมานะฮะ แล้วก็โหนท้ายอยู่ เสร็จแล้วก็ลงแถวนั้นแหละ แล้วก็ก่อเหตุไปเดินเตะเด็ก แล้วก็เนี่ยหลังจาก ค่ะ อา อืม
ก็เดินสวนกับตำรวจ หันไปมองตำรวจแล้วก็วิ่งหนีไป ส่วนในเรื่องของคดีความนะครับตำรวจโรงพักหัวหมากได้สอบปากคำผู้เสียหาย
และอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เรื่องต้นยังไม่ทราบว่าคนร้ายเป็นคนวิกลจริตหรือไม่

ผู้ใดที่แจ้งเบาะแสจนสามารถจับกลุ่มชายที่เตะเด็กได้
จะมีรางวัลให้เลย สองหมื่น บาทนะฮะ
ทำให้ตอนนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาสืบเข้ามาค้น
เข้ามาช่วยเป็นสายลับให้เลยนะครับ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นต่อกรณีนี้
แล้วก็ชี้พิกัดว่าเคยพบเห็นผู้ชายคนนี้
อยู่ในพื้นที่แล้วก็จุดใดบ้าง

โพสต์ภาพชายคนหนึ่งระบุว่าเป็นชายที่ทำร้ายเด็ก

ปกติจะอาศัยอยู่ย่านตลาดบางกะปิ
และเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นมาแล้วหลายครั้ง

เนื่องจากเสพยาเสพติด
และก็ยังมีผู้เข้ามาแสดงความเห็นเพิ่มเติมว่า
ซอยรามคำแหง แปดสิบสามทับสอง
ถึงซอยรามคำแหง แปดสิบห้า เพราะนั่ง
รถสองแถวในเส้นทางดังกล่าวเนี่ยเป็นประจำเห็นไหม สายลับโซเชียลสายสืบโซเชียลสายตรวจโซเชียล
เขาพยายามที่จะสืบเสาะแสวงหาแล้ว